ต้องบอกว่าไม่ต้องรอถึงวันที่สิบหกค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราก็สามารถรวยได้
ที่พูดถึงเนี่ยพูดถึงครอบครัวนาคอมนะคะ
อย่างที่ทราบกันนะคะเรานำเสนอข่าวมาตลอดนะว่า
คุณไอซ์เนี่ยลูกสาวนครมักจะบ่นอยู่เสมอนะคะว่า
พ่อไม่มาหาเลยไม่เข้าฝันเลย
ไปหาคนนู้นคนนี้หาแบบไม่ไม่มาหาลูกกับแม่เลย ใช่นะคะอะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนะคะก็เนี่ยไปหาวงการแล้ว
เห็นบอกว่าเป็นบิ๊กบึ้มบิ๊กเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
แม่แม่เขานึกไงไม่รู้
เปิดบอกพ่ออยู่หน่อยเผื่อพ่อมีคงมีของสำคัญอะไร
เอ๊ก็เปิดไปเจอสองแสน
แสนอันนี้จริงไม่มุกไม่อะไรด้วย

ถึงว่ายืมขับรถหน่อยไม่ให้ขับเลย
โอ้โหอย่างที่เห็นคุณผู้ชมนะคะ

เล่าเอาไว้แบบนี้นะคะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ
ก่อนวันเกิดแม่เอ๋เนี่ยแหละค่ะจู่นะคะแม่ก็มาให้เปิดเบาะรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อ
รถคันนี้แหละคุณผู้ชมนะคะเผื่อว่าจะมีของสำคัญอะไรอยู่ใต้เบาะ
ปรากฏว่าแจ็คพอร์ตมากค่ะเจอซองสีน้ำตาลข้างในเป็นเงินสด
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูสองแสนตามในคลิปเลย
คืออย่างที่ทราบนะคะเวลาตลกเขาชอบแซวกันนะคะว่าชอบแบบซุกเงิน
อันนี้ตลกชอบซ่อนเงินเมีย เออนักคอมเนี่ยขึ้นชื่อเลยคุณผู้ชมยืนหนึ่งเรื่องซ่อนเงินเมียค่ะ
ให้น้าเอ๋ไปเลยอุ้ยหลานน่ารักมากคุณผู้ชม
และแฟนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะก็อดจะคิดถึงไม่ได้ค่ะ

ต่อให้นครจากไปแล้วนะคะแต่ก็ยังมีเรื่องที่สร้างรอยยิ้มได้อยู่เสมอนะคะ

ทีนี้คนที่บ้านเองก็ต้องไปเปิดดูรถทุกคันแล้วนะว่าเอ๊ะรถ
คันนี้จะมีเงินอยู่เท่าไหร่ยังไง
ฉันบอกเลยว่าเพดานฝ้าเพดานเนี่ยก็เป็นอีก ก้อนเงินนะเออลองดูลองดู ก็น่าลองนะ
นี่ไม่รู้ว่าใครที่แอบเก็บเงินไว้จริงตลกอย่างพี่หม่ำอะไรอย่างนี้
ตลกขำปรากฏทำจริงก็มีนะ
ก็น่ารักดี คุณผู้ชมรอดูไปค่ะ